เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรม
ปกติคำว่ากิจกรรมละลายพฤติกรรมมันต้องสร้างสรรค์เนาะ
ทำให้ทุกคนในค่ายได้รู้จักกัน
คนที่ไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องกันมาก่อนได้รู้จักกัน
กิจกรรมแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในค่ายลูกเสือ
แต่ว่าที่ปราจีนบุรีนะคะเขาบอก
มันไม่ได้เลยมันไม่เหมาะสมเลยแบบนี้

และให้ตัดสินไปพร้อมกันว่าเนี่ยค่ะ

ให้ส่งลูกอมโดยใช้ปาก
แต่ภาพที่มันออกมาเหมือนจูบกันใช่ไหมคุณว่ามันเหมือนใช่ไหม
ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะก่อนละลายพฤติกรรม
ดิฉันว่าลูกอมในปากละลายซะก่อน
แล้วส่งต่อกันไปกี่คนคุณ

ส่งต่อระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอีกนะ

จากมันจะไม่เหมาะสมแล้วเชื้อโรคนะ

พวกเชื้อโรคต่างที่ดูสิโอ้โห

ปากมันต้องใกล้กันขนาดไหนเนี่ยนะคะนี่เป็นภาพนะคะจากค่ายลูกเสือย้ำว่าจากค่ายลูกเสือนะที่ลูกเสือเนตรนารีเขาเข้าค่ายกันและภาพนี้ถูกเผยแพร่
ในเพจศูนย์ข่าวออนไลน์ปราจีนบุรี

เหมาะสมหรือไม่ เหมาะสมหรือไม่

เมื่อผู้ปกครองถามถึงกิจกรรม
การเข้าค่ายลูกเสือระดับชั้นมัธยม

มัธยมนะคะของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีมหาโพธิ

นอกจากจะทำให้ติดเชื้อโรคต่างๆได้แล้ว

มันเป็นการเปิดโอกาสไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเพศ

ก็ตั้งคำถามถูกนะคะเพจนี้นะคะ
ชาวเน็ตเข้าไปดูแสดงความคิดเห็นเลยค่ะ

เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคอีกด้วยนะคะ
ไวรัสตับอักเสบบี

ไม่เข้าใจว่าทำไมครูในโรงเรียนถึงคิด
กิจกรรมแบบนี้ออกมาให้นักเรียนทำ
กิจกรรมมีร้อยแปดพันอย่างนะคะ
ลองไปเลือกดูที่มันมีความเหมาะสมนะคะ